ในคดี ลอตเตอรี่ทิพย์

คุณแอนนาถูกตำรวจนะครับตรวจคนเข้าเมือง
ควบคุมตัวทันทีที่เธอเดินทางมาถึง
ตามหมายจับคดีลอตเตอรี่ทิพย์
นายวรินทรวัดสังหรือว่าคุณแอนนา
นะครับหนึ่งในสามคนที่ถูกตำรวจออกหมายจับหลังจากพบว่าเป็นกรรมการ
บริหารและทำหน้าที่โฆษณาชักชวนให้โชคดีลอตเตอรี่ แพลตฟอร์ม
ออนไลน์นะครับที่มีการเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาขายในแพลตฟอร์ม
ของตัวเองโดยไม่มีสลากตัวจริง โดยสลากดังกล่าวนะครับไป
ซ้ำกับที่สลากของกองสลากพลัสเขาขายอยู่นะครับแล้วมีตัว
จริงอยู่งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้า
เธอก็เลื่อนเดินทางมาเป็นวันที่ห้ามิถุนายน
แล้วก็มาถึงท่ากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะครับ
ตีห้าห้าสิบห้านาทีของวันนี้
ทันทีที่มาถึงประตูทางออกของของสนามบิน
ก็มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไปรับตัวเธอ

นะครับแล้วก็พาตัวคุณแอนนาไปที่สนทองหล่อ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคดีร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันเล่นการพนันสลากกินรวบพนันเอาทรัพย์สินกัน
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ร่วมกันโดยทุจริต
หรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จครับ
หลังจากเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
คุณแอนนาบอกว่าไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่ได้กดดัน

ซึ่งเธอก็ปฏิเสธทุกข้อหานะครับ
โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทประกันตัว
แล้วยืนยันว่ารับหน้าที่เป็นเพียงพรีเซนเตอร์

แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
ซึ่งมีสัญญาจ้างหนึ่งแสนบาทต่อเดือน
โดยเริ่มทำตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ
รับงานเป็นพรีเซนเตอร์เพราะไม่คิดว่าผิดกฎหมาย
แล้วก็ตั้งแต่เกิดประเด็นลอตเตอรี่ทิพย์เนี่ย
ขอยุติการเป็นพรีเซนเตอร์กับทางบริษัททันทีครับ
พี่น้องชาวไทยด้วยที่หลาย ๆ คนเข้าใจว่าแอนนาเป็น ซี อี โอ นะคะต้องบอกก่อนว่าแอนนาถือว่าจ้างมานะคะตรงนี้ก็คือไม่ว่างานอะไรอะแอนนาก็รับอย่างเต็ม
เราก็ทำอย่างเต็มที่มาโดยตลอด คือแอนนาไม่ได้มองว่าธุรกิจเนี้ยผิดกฎหมาย แล้วแอนนาก็ไม่เคยคิดว่าเนี่ยมันเป็นสลากทิพย์เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแอนนาจะไม่ทำแน่นอน เพราะว่าพี่ๆก็รู้อยู่แล้วว่าค่าตัวแอนนาเวลาแอนนาไปออกรายการทอล์กหรือทำอะไรต่างๆเนี่ย

ถ้าต้องมาทำงานที่ผิดกฎหมายหรือว่างานที่มันไม่ถูกต้อง
แล้วได้ในราคาหนึ่งแสนบาทมันไม่มีใครโอเคอยู่แล้ว

คุณแอนนายอมรับว่าเธอตกใจมากนะ
ที่มีตำรวจมาถึงแปดเก้านายมาหาที่สนามบิน
ขณะที่เธอเนี่ยมาเพียงคนเดียวก็เสียใจที่ถูกถ่ายคลิป
เพราะว่ามองว่าเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
แล้วยิ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยยิ่งรู้สึกไม่ดี
ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนชุดถึงสี่ชุด
ตั้งแต่สนามบินจนถึงสอนอน่ะ
เธอบอกเธอเป็นความชอบส่วนตัวนะ

จะได้เหมือนถ่ายรูปสวยนะครับถ่ายรูปหลายๆชุดนะครับค่ะ